ทำให้ผู้ประกอบการเริ่มปรับตัว
แล้วก็ค้นหาวิธีการประกอบธุรกิจในรูปแบบใหม่

ภายใต้มาตรการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผู้สิทธิ์ของเราคุณทิติภาสิริพิพัฒน์เนี่ย
จะพาไปดูไอเดียที่น่าสนใจ
ที่สามารถทำได้จริงในทุกกิจกรรม
ติดตามได้จากรายงานเลยนะครับ
ที่นำร่องโต๊ะชาบูแบบนั่งทานคนเดียว แต่ไม่เดียวดาย
ด้วยฉากใสที่กั้นเป็นรูปตัวแซดระหว่างกัน

จะต้องเป็นลูกค้าที่จองที่นั่งล่วงหน้าเท่านั้น
เจ้าของร้านเชื่อว่ารูปแบบการให้บริการที่เปลี่ยนไป

แต่ก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอน
แนวโน้มของผู้บริโภคในยุควิถีชีวิตใหม่
ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยความสะอาด
ถูกสุขลักษณะมาเป็นอันดับหนึ่ง

แต่คุณไม่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณแนะนำ

มันเลยมีผู้ประกอบการหลายรายเนี่ย ไม่กล้าเปิด
เราคุยกันเยอะคือเขาไม่กล้าเปิดเพราะเขาไม่เห็นความชัดเจน
แต่สิ่งที่เพนกวินคิดก็คือว่า

คุณไม่จำเป็นต้องรอความชัดเจน

เราคิดว่าเราจะทำอะไรที่มันไม่ผิดกฎ

ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีคุณทำอะไรผิด
คุณก็แค่ปรับปรุงมันปรับตัวมัน

พร้อมใจปรับตัวเพื่อลดการแพร่ระบาด

แม้แต่นางรำที่หน้าศาลเท้ามหาพรม
ก็ต้องรำแก้บนพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่อย่างเฟสชิลด์
ขณะที่วัดต่างๆมีการกำหนดระยะห่างทางสังคม

และปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติทางศาสนา

อย่างเช่นเมื่อวันวิสาขบูชาวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ได้ทำการไลฟ์ถ่ายทอดสดฟังธรรมโต้รุ่ง
ส่วนที่วัดเสมียนนารีก็มีการนำฉากใสกั้นมาใช้
พระสงฆ์ต่างสวมหน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์
อีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับการผ่อนปลน
ให้กลับมาเปิดหลังมาตรการคลายล็อกนะคะ
ก็คือการรับฝากสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัดแต่งขนสุนัขค่ะ
ซึ่งนอกจากผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวแล้วนะคะ
ตัวเจ้าของสัตว์เองก็ต้องปรับตัวเช่นกันค่ะ
หลังมีข่าวว่าสุนัขสัตว์เลี้ยงนะคะ
ก็สามารถติดโควิดได้เช่นกันค่ะ
สำหรับสุนัขและคนรักสุนัขในพื้นที่เดียวกัน
มีทั้งสวนสำหรับวิ่งเล่น ร้านอาบน้ำตัดขน

ที่นี่ขึ้นป้ายอย่างชัดเจนว่าไม่รับสุนัข
และเจ้าของที่มีอาการป่วยทุกประเภท

ผู้ใช้บริการต้องจองคิวล่วงหน้าและตรวจวัดไข้ทุกครั้ง
โดยนอกจากการทำความสะอาดทุกสองชั่วโมงตามรัฐกำหนดแล้ว
ยังมีการกำหนดระยะห่างทางสังคม
จำกัดจำนวนสุนัขก่อนเข้ารับบริการ
ส่วนของสระว่ายน้ำจำกัดชั่วโมงละหนึ่งตัว
รูมิ่งตัดแต่งขนชั่วโมงละ หนึ่ง ตัว
โรงแรมรับฝากสัตว์เลี้ยงคืนละไม่เกิน ห้า ตัว
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สคบ ระบุว่า
จะใช้เวลา สิบสี่ วันในการประเมินผลมาตรการกึ่งล็อกดาวน์
หากได้ผลดีเตรียมยกร่างมาตรการผ่อนปลนระยะ สอง
ซึ่งจะทำให้กิจการอื่นอย่างเช่นห้างสรรพสินค้า

กลับมาเปิดได้อย่างเร็วที่สุดในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน